เนื่องในวันที่สิบหก แล้วก็วันที่หนึ่ง
อาจจะมีข่าวลักษณะนี้มาให้คุณผู้ชมดูคลายเครียดกันสักนิดหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่ด่านขุนทศเนี่ยนะคะย่ามาริสานาคาราช

ร่างทรงนี้เดินทางมาจากคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
มาทำพิธีบวงสวงพญานาคน้อยที่ด่านขุนทศ
มีประชาชนกว่าห้าร้อยคนค่ะ
มารอดูพิธี

ชาวบ้านเขาบอกห้าร้อยคนมารวมกันที่เพิงพัก
ใกล้ต้นสามสิบหรือว่าต้นสาวร้อยผัว
เขาบอกว่าต้นนี้แผ่ลำต้นคดเคี้ยว
ลักษณะดูแล้วคล้ายกับหงอนพญานาค

ชาวบ้านเขามาดูการร่ายรำของร่างทรงย่ามาริสา
นาคาราชที่เดินทางมาจากคำชโนธอุดรธานีเลยนะคะ
มาบวงสวงพญานาคน้อยด่านขุนทศ

จากท่ารำนี่แหละค่ะ ทุกคนจ้องมอง พุ่งไปที่มือเลยนะคะ ครับอ่าฮะ
ถ้าร่ายรำก็ชวัดเฉวียนปัดไปปัดมา ครับ
นี่บ่งบอกอะไรบางอย่างเป็นระยะระยะ
เนี่ยค่ะ ชาวบ้านที่มาดูเขาจ้องแบบตาไม่กระพริบเลยนะ
เขาบอกว่าเออพิธีนี้ถูกใจคอหวยเป็นอย่างมาก
ตีเป็นเลขอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ค่ะหลังจากการไล่รำบวงสวงจบลงทำให้ตัวเลข
ซึ่งปรากฏในช่วงของการร่ายรำของร่างทรงพญานาคเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตัวเลขตามนี้ที่แผงบริเวณหน้างานเนี่ย
เขาบอกหมดลงอย่างรวดเร็วเกลี้ยงแผงเลย
ซึ่งนายสุธิดุลขุนทศเจ้าของที่นาที่ต้นสามสิบแผ่ลำต้น
เป็นลักษณะคล้ายพญานาคบอกว่าหลังจากข่าวต้นสามสิบ
คล้ายพญานาคออกมาเผยแพร่ออกไป
ทำให้คนเดินทางมาชมวันละหลายร้อยคน
และงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมามีคนถูกลอตเตอรี่ไปด้วยนะคะ
จากการเดินทางมาชมนี้นะคะ